พี่ตูนมาร่วมแสดงงานคอนเสิร์ต ห้าสิบ ปีมอที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
เพื่อเป็นการหารายได้สมทบทุนสร้างศูนย์โรคหัวใจภาคใต้ที่โรงพยาบาลม
เพราะว่าตอนที่วิ่งจากเหนือสุดไปใต้สุดก็ได้รับความช่วยเหลือจากมหาวิท

ดีเลยโดยเฉพาะทีมแพทย์และพยาบาลทุกคนพร้อมกับเผยด้วยว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันพิเศษ
เพราะว่าจะเป็นการเล่นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายสำหรับอัลบั้มดัมมชาตินะ
ที่เปิดตัวมาเป็นเวลากว่าสี่ปีแล้วดีใจมากที่ได้มาเล่นให้ชาวหาดใหญ่ได้ฟังกันนะคะ
ก่อนจะมีการสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยก็คือเชิญชวนให้แฟนคลับทุกคนร้องเพลงอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่ปี๊ดนั่นเอง
ปี๊เป็นมือเบสประจำวงนะคะก็คือวันคล้ายวันเกิดคือวันนี้
สามสิบ เมษายนเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกอบอุ่นแล้วก็อิ่มบุญกันด้วย
น่ารักมากเลยเนาะ ใช่แล้วก็ happy birthday พี่ปี๊ดด้วยนะจ๊ะ
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าอายุเขาเท่าไหร่แล้วตอนนี้เราก็เรียกพี่ปี๊ดพี่ปี๊ด
อายุช่างมันเป็นเพียงตัวเลขถูกต้องอย่าไปแคร์ใจใช่แล้ว